บอกว่าร้านนี้น้ำยำเนี่ยสุดยอด
รสเลิศจริงอร่อยฟินฟินไม่ไหวแล้ว
ติดตามกันเลยในช่วงของ ตลอดกิน ตลอดกิน
น้องจริงๆถ้าพี่ไม่หลอกให้บอก
น้องจริงน้องจะพาพี่วิ่ง
ไปซิ่งไปแซ่บรับรองถูกใจถ้าได้
ไปแซบแซบแซบแซบสิง

เป็นเจ้าของร้านยำสวยแซ่บซิ่งชลบุรีค่ะ

ร้านก่อนรูปแบบร้านประเภทร้านอาหาร
แล้วเสร็จปุ๊บก็สถานการณ์โควิดเนาะ

แต่ว่าเราก็หาวิธีว่าเราจะทำยังไงดี
เรานำต้นทุนเหล่านี้ที่เราลดจากค่าใช้จ่ายอื่นๆไปเนี่ย
ซื้อวัตถุดิบในราคาสูงหรือวัตถุดิบดี
มาจำหน่ายได้ในราคาที่ลูกค้าเข้าถึง
ด้านหน้านี้ก็เป็นยำยกรสปกติจะมีทั้งหมดเก้าอย่าง
ปูม้าหอยแครงกุ้งปลาแซลมอนไข่ปลาหมึก
ไข่แมงดาไข่แดงเค็มไข่ปลาเรียวเซียวแล้วก็ไข่ปูม้า

ถ้าห้าไข่ยังไงก็คุ้มกว่า

ลูกค้าก็สามารถติได้ชมได้ว่า
อันนั้นเป็นยังไงอันนี้เป็นยังไง
เราจะได้ไปดูที่ต้นตอของวัตถุดิบ
แต่เราก็พยายามที่จะดูให้ละเอียดที่สุด

เพราะตรงนี้สำคัญมาก

เบสิกอยู่ที่ ห้าสิบ โลหมดในวันธรรมดา

ฤกษ์เนี่ยก็คูณสองหรือคูณ
สาม
พูดถึงเรื่องความแซ่บของที่ร้านนะคะ
ตรงนี้เราก็ค่อนข้างที่จะให้ความสำคัญนะคะ

เป็นน้ำยำปลาร้าและไม่ปลาร้านะคะ

ตรงนี้นะจ๊ะจะการันตีความแซ่บได้เลยค่ะ

ก็จะวางสแตนบายรอข้างหน้าเพื่อจ่าย

ลูกค้าบินที่หนึ่งมีกี่กล่อง

เราจะมีทั้งพนักงานจ่ายตลาดแล้วก็เวียน

เนื่องจากวัตถุดิบเข้าทางตลาดแล้วก็เรือประมงจะไม่เป็นเวลาเขาจะไม่เรือจะไม่เข้าแปดโมงเก้าโมงบางทีเข้าตีหนึ่งก็

ค่ะ ค่ะร้านยำสวยแซ่บซิ่งนะคะ ตั้งอยู่ที่นะคะ ตัวเมืองชลบุรีนะคะ
ความแซ่บของทางร้านนี่แน่นอนค่ะเฮาคนอีสานก็ต้องการันตีถึงความแซ่บนะคะ
ถูกใจแน่นอนจ้าฝากด้วยเด้อค่ะพี่น้องสวัสดีค่ะ

ไปที่ร้านเจ๊ฝนยำแซ่บซิ่งชลบุรีกันเลยนะครับอยู่แถวแถวถนนเรียบชายทะเลตลาดท่าเรือพล
เปิดรับคิวตั้งแต่บ่ายสามครึ่ง วันละสามร้อยคิวเท่านั้นเอง
ต้องรีบไปกันแล้วแหละมีโอกาสก็ไปอุดหนุนนะคะไปแซ่บกันนะจ๊ะ